เติมน้ำมันนะ เติมน้ำมันไม่น้ำมันอะ
ต้องเติมในปั๊ม ไปเสร็จแล้วไป
มันแหหกเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเขาเพิ่งล้างงานเมื่อกี้นี่เอง

ไปสุดแรง เติมน้ำมันครับ ห้ามเล่นโทรศัพท์เด้อ เขาก็ให้เล่นโทรศัพท์ไปเห็นเดี๋ยวเขาเขียนป้ายไว้อยู่นะ นะครับเครื่องยนต์นั่น เติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน เล่นแป๊บเดียวเอง
ขอเติมน้ำมันหน่อย ครับ เติมน้ำมันครับ โอ้ น้ำมันกัน เติมน้ำมันก่อน เติม น้ำมัน กัน เติมน้ำมันไม่น้ำมันอะมันต้องเดี๋ยว น้ำมัน
เติมในปั๊ม ไปเสร็จแล้วไปกลับ บ้าน ไป มันแหหกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาเพิ่งล้างงานเมื่อกี้นี่เอง ไม่เห็นหรอครับ
ตาบอดสุดแหลง ไปดีกว่า โอ้ยตายสู้เปียก
เขาเพิ่งล้างร้านเมื่อกี้นี่เองไม่เห็นหอกครับตามบอกสุดแหลง

จะว่ามันจะสร้างการร้ายแบบบ้างตลอดง่ายนะคะ
ต่อไปคือผิดในทางชนะนั้นไปนะครับ

ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ละมาครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่ข้างหลัง
เติมน้ำมันครับเติมน้ำมัน เล่นแป๊บเดียวเอง
เติมน้ำมันหน่อยครับเติมน้ำมันครับ โอ้ เติมน้ำมันนะ เติมน้ำมันไม่น้ำมันอะ
ต้องเติมในปั๊ม ไปเสร็จแล้วมากลับ บ้าน ไป มันแหหกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เขาเพิ่งล้างงานเมื่อกี้นี่เอง ไม่เห็นหรอครับตา
บอกสุดแรง โอ้ยตายสู้เปียก